ตอนที่ปฐมพยาบาลอยู่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีหาดใหญ่
ก็ต้องช่วยกันปฐมพยาบาลคุณป้าค่ะ มันมันเสียหลักยังไงครับพี่?
งงมึนแล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าเกิดอะไรขึ้น
คันแรกเห็นไปแล้วใช่ไหมอีกสองคันค่ะ

ล้อหลังซ้ายแตกนะเพราก็น่าจะขาดแหละ

จังหวะนั้นเนี่ยรถกำลังวิ่งลงจากสะพานสะพานลอยนะ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงสี่แยก
ปรากฏว่ามีรถเก่งคันหนึ่งเบรก

ทีนี้อีกสามคันที่วิ่งตามกันมา
เหยียบเบรกไม่ทันแล้วก็ชนตึ้งตึ้ง

ไม่ทันอะรถก็หงายแบบนี้เลย

เอ๊ะสรุปแล้วเรื่องนี้ใครผิดใครถูก
ถ้าเกิดว่าตรงนั้นมีกล้องวงจรปิด

ในตัวเมืองน่าจะมีกล้องวงจรปิดให้เห็นได้ชัดนะ
นี่อยู่ใกล้กับตลาดกิมหยงด้วยนะคะก็เป็นย่านชุมชนด้วย